ทีมวอลเลย์ ของประเทศไทยเราครั้งนี้
ก็ถือว่ามีผลงานมาแล้วในอดีตที่ดี
ก็หวังว่าวันนี้ คงจะมีผลงานที่ดียิ่งขึ้น
อาตมาก็ขอให้กำลังใจ กับสมาคม วอลเลย์บอลหญิงของประเทศไทย
ให้นำชื่อเสียงกลับมาสู่ประเทศไทย
และเป็นที่รู้จักของเวทีโลก
ว่าวอลเลย์บอลหญิงของไทยเรานั้นมีความสามารถ
มีสมาคมที่บริหารดี

มีนักกีฬาที่มีความสามารถ
อาตมาก็ขอให้กำลังใจ ทุกท่านนั้นประสบความสำเร็จ
นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศไทยให้ได้
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่มีอยู่ในประเทศไทย
จงช่วยเป็นพละกำลัง ให้เกิด ความสามัคคี
ให้เกิดความสำเร็จ ให้มีโชคมีชัย

วันนี้ก็ได้มีผ้ายัน
ซึ่งเป็นคาถา
แต่แท้จริงแล้วในหัวใจคาถานั้นก็คือ

คือ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
ถือว่าหัวใจพระรัต
ใหญ่ ซึ่งมีอานุภาพของพุทธานุภาพธรรมานุภาพ
สังฆานุภาพ ก็จะเป็นพละกำลังให้เกิดสติปัญญา
เกิดจิตใจที่ ฮึกเหิม มีพลังกำลังใจในการต่อสู้
ก็เรียกกันว่าผ้ายันแพ้ไม่เป็น คือผ้ายันที่
นำชัยชนะมาสู่ทีมฟุตบอล
ซึ่งมีคนไทยเป็นเจ้าของ
วันนี้ก็อยากให้สมาคมวอลเลย์บอล
ของประเทศไทยเรานั้นมีชื่อเสียงในเวทีโลก

นักวอลเลย์บอลหญิงทุกคนด้วย
แล้วก็มีเหรียญอีกสองเหรียญ

ซึ่งคนไทยจะรู้จักกันว่า
คือเหรียญพระศิวะนาฏราช
แท้จริงแล้ววันนี้คนไทยเราก็จะรู้จัก
เรื่องมฤตยู และจริงมฤตยูคือพระศิวะ

ยูเรนัสที่อาตมาได้เขียนไว้ที่ลูกโลก

อันนั้นนี่การให้เหรียญอันนี้ไปก็

ทีมวอลเลย์บอลหญิงจะได้มีชื่อเสียงไปสู่เวทีโลก

ที่คนจีนรู้จักดีก็คือมาสร้างเฟิงโห

นะฮะ สูงสุดของแผ่นดิน

ทีมฟุตบอลวอลเลย์บอลหญิงของเราวันนี้
จะได้มีชื่อเสียงปรากฏในแผ่นดิน

เป็นสิริมงคลเป็นฝันและเป็นกำลังใจ
ก็หวังว่าสิ่งนี้จะเป็นกำลังใจ
ให้กับนักกีฬาโค้ชและสมาคมนั้น
มีกำลังใจมุ่งมั่นนำชัยชนะกลับมา
ก็เมื่อกี้ทุกคนก็บอกว่า

และอยากจะไปคว้าชัยชนะเหรียญทองกลับมา
อาตมาก็อำนวยอวยพร
ด้วยอำนาจของพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ

ก็หวังว่าวันนี้จะเป็นพละกำลังและกำลังใจ

วอลเลย์บอลหญิงของเราทุกคนนั้น
ได้มีกำลังใจเข้มแข็งต่อสู้
เอาชัยชนะกลับมาสู่ประเทศไทยได้

เกมการกีฬาพวกเหล่านี้ทุกคนจะต้องคำว่าเร้าใจ
ชนะแบเบอร์แพ้แบเบอร์ก็ไม่ค่อยชอบ

แต่ว่ายังไงเสียแล้ว